เหตุการณ์นี้อยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาหน่อย

เมื่อคุณดูพฤติกรรมของคุณหมอห้องฉุกเฉิน
ที่ทำกับคนไข้และญาติคนไข้แบบนี้

สาวพาแม่ขับรถลงดอยมาหาหมอยามฉุกเฉินตีหนึ่งตีสองแล้ว

ปรากฏพอหมอฉุกเฉินเป็นผู้ชายเดินออกมาไล่ตะเพิดคนไข้กลับบ้าน
บอกว่านี่ถ้าใกล้ตายแล้วค่อยมา
นี่ครับเหตุการณ์นี้นะฮะญาติคนไข้ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เพราะว่าเธอบอกว่าขับรถลงดอย
ใช้เวลาในการขับเป็นชั่วโมงเพราะแม่ไม่สบาย

เมื่อยตัวท้องเสียเดินไม่ไหวหายใจหอบ
จากนั้นนะฮะลูกแล้วก็ญาติเนี่ย
ขับรถมาเป็นชั่วโมงเพื่อจะมาโรงพยาบาลแห่งนี้

รอปภให้ไปทำบัตรเข้าห้องนะครับ
แล้วจากนั้นก็ไปกดกริ่งหน้าห้องฉุกเฉิน

พยาบาลผู้หญิงคนแรกก็ไล่ให้คนไข้กลับบ้าน

แล้วทีนี้ญาติคนไข้ก็เถียงไป
บอกว่าพวกหนูต้องรอให้แม่หนูตายก่อนใช่ไหม
ผู้หญิงที่เป็นพยาบาลเดินกลับเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
แล้วก็ตะโกนบอกว่าถ้าให้หมอใหญ่มาพูดนะ
เดี๋ยวหมอใหญ่จะพูดแรงกว่านี้อีก
หลังจากนั้นหมอใหญ่คือหมอผู้ชาย
เดินมาจากห้องฉุกเฉินพูดกับญาติคนไข้ว่ายังไง

ค่ะถ้ามาแล้วพูดทำอย่างนี้ ออกมาหนูก็เลยยื่นบัตรของแม่ให้พนักงานเขาค่ะ พยาบาลอ่าแล้วแม่หนูกับพี่สาวหนูก็นั่งอยู่ที่ที่ก็อีกอย่างที่ อ๋อโรงพยาบาลไม่เต็มเพิ่งรู้ว่าให้ตาย เกือบตาย เกือบตาย

ในเวลามาได้ในในเวลาราชการ ในวาง ไม่งั้นต้องมาถึงก็คือน่าจะตรวจให้ดู

มีแต่เมืองไทยเลย ตอนนี้อะมันมีไข้ไข้เอ่อโควิดเนาะระบาดหนักเนาะแต่ตอน
เป็นอาการ
แต่เมืองไทยนี่แหละที่ที่ที่ตรวจให้อะ
โอเคไหมที่อื่นที่รักษาฟรีเขาเขาให้กลับบ้านกัน

เอามานี่ตะโคตรเอาสารบ้าอย่างนี้เลยว่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นส่วนหนึ่งนะ
ที่คุณหมอเดินออกมาพูดกับญาติคนไข้แบบนี้คุณ

เรามีคลิปเหตุการณ์กี่คลิปครับ

แต่จริงคลิปนี้มันยาวหกนาทีกว่า
ตอนแรกที่หมอผู้ชายเดินออกมาจากห้องฉุกเฉิน
หมอผู้ชายเดินออกมาแล้วก็ถามคนไหนคนไข้อยู่ไหน
เดินได้ไหมเป็นอะไรมา

คนไข้ก็บอกแบบนี้ปวดเมื่อยตัวท้องเสียเดินไม่ไหว
และคุณหมอก็ไปไล่กลับบ้านไป
พูดกับคนไข้แบบนี้กลับบ้านไป
และหลังจากนั้นนะฮะญาติคนไข้พยายามที่จะเอามือถือมาถ่ายคลิป
แล้วก็ซ่อนมือถือไว้โดยใช้แมสปิดเอาไว้
ญาติคนไข้ก็เถียงกลับไปจะให้แม่หนูตายหรือไง

หมอตะคอกใส่ว่าอะไรรู้ไหมครับ

คุณเสียงแบบนี้ก็มันไม่ด่วนไง

ต้องเป็นไข้หายใจเร็วเกือบตายเจ็บอกจะคลอดลูกมีแค่นี้

แล้วก็ชี้ไปที่ป้ายห้องฉุกเฉินบอกอ่านออกไหม

คนไข้บอกอ่านออกนี่คือห้องฉุกเฉิน

ว่าคนไข้แม่หนูทนไม่ไหวเขาถึงมา
ไม่งั้นไม่มีใครอยากจะมาหาหมอหรอก

แล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์คลิปที่เราปล่อย
ให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงกันเมื่อกี้
ญาติคนไข้บอกโรงพยาบาลไม่เป็นที่พึ่งเลย

หมอก็บอกว่าก็เกือบตายค่อยมา

คือถ้าเกิดว่าเป็นดิฉันอยู่ตรงนั้นก็มีอารมณ์เหมือนกันนะ
เอาจริงต่อให้เราเป็นแบบเป็นญาติผู้ป่วย

เราก็กังวลอยู่แล้วแม่เราเจ็บป่วยขนาดไหน
ถ้าไม่เจ็บป่วยไม่มาโรงพยาบาลเวลานี้

ใช่ค่ะคือแปลว่ามันก็ต้องฉุกเฉินแล้วไง
ครับแล้วก็หมอก็ไล่บอกว่ามาได้ก็มาเวลาราชการสิ
ญาติหมอก็บอกโอ้โหมาถึงที่นี่แล้วน่าจะตรวจให้
แล้วหมอก็บอกก็เวลาราชการเนี่ยเวลาราชการ
เข้าใจไหม แสดงว่าแสดงว่าจากตีหนึ่งต้องกลับบ้านแล้วก็ไปรอแปดโมงอย่างเงี้ย เออ
เวลาราชการมีแต่เมืองไทยที่เดียวที่ตรวจให้โอเคไหม
ที่อื่นเนี่ยในการรักษาฟรีเนี่ยเขาไล่กลับบ้านหมดแล้ว
และญาติก็โมโหถามว่าทำไมพูดจาไม่เพราะเลย
แล้วก็พูดดีได้ไหมคะกับคนไข้กับญาติคนไข้
หมอก็เถียงบอกว่าก็คุณพูดไม่ดีก่อน
คนไข้ก็เลยบอกว่าก็บอกสิว่าตรวจไม่ได้
นี่มาตะคอกมาอารวาสแบบนี้เป็นหมอได้ยังไง
และท้ายที่สุดคุณเห็นพยาบาลใส่เสื้อสีเหลือง
ส้มไหมพยาบาลคนนั้นก็เลยพยายามไกลเกลี่ยฮะ
ตรวจแล้วก็วัดไข้ให้กับคุณป้า
คุณป้าเนี่ยโอ้โหเดินแทบไม่ไหวอยู่แล้ว
แล้วก็พยาบาลก็อธิบายว่าช่วงนี้โควิดนะ

ส่วนความดันของคุณป้าปกติแล้ว
แล้วบอกว่านี่ตีสองแล้วนะคนไข้ขา
ญาติคนไข้ขาคนไข้ต้องกินยาแก้ไข้ทุกสี่ชั่วโมง
ตอนนี้เลยเวลาแล้วจากสามทุ่มจริงต้องกินตีหนึ่ง

จากนั้นหมอผู้ชายก็เดินเข้าห้องไปคุณ

ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับญาติคนไข้ที่ไปเจอหมอประเภทนี้นะ

ญาติคนไข้เปิดเผยกับนักข่าวของเรา
บอกแบบนี้ครับบอกโอ้โหแบบนี้มันไม่เป็นธรรมจริง
คนไม่สบายเนี่ยถ้าคนไม่สบายเนี่ย

มันดึกมันดื่นแล้วด้วยพวกหนูอยู่บนดอย

ขับรถมาก็ชั่วโมงนึงแล้วถ้าขับช้า
ถ้าไม่ป่วยจริงใครจะอยากไปคะ

อย่างน้อยคุณหมอต้องดูแลคนไข้บ้าง

เพราะว่าทีมข่าวของเราวีดีโอคอลกับเธอนะครับ
ออกมาหนูก็เลยยื่นบัตรของแม่ให้พนักงานเขาค่ะ พยาบาล อ่าแล้วแม่หนูกับพี่สาวหนูก็นั่งอยู่ที่ที่เก้าอี้ที่ที่เก้าอี้ค่ะ แล้วมีหมอมีไม่รู้เป็นหมอหรือเป็นพยาบาล
ก็มาเขามาถามว่ามาทำไม
พี่สาวหนูก็เลยบอกว่าแม่ปวดทั้งตัว
เมื่อยแล้วก็ท้องเสียอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าแค่นี้ไม่ใช่ฉุกเฉินค่ะ
ให้กลับบ้านเลยเขาพูดอย่างนี้ค่ะ
แล้วพี่พี่ของหนูก็บอกว่าอันนี้ฉุกเฉิน

แล้วเขาก็บอกว่าให้กลับเลยแล้วพี่สาวหนูก็เลยบอกว่า

ถึงจะให้ถึงจะให้มาที่โรงพยาบาลค่ะ
ว่า อ่าถ้าหมออย่ามาพูดจะพูดเร็วกว่านี้นะคะ
หนูก็บอกว่าได้ค่ะเราจะพูดกับหมอใหญ่
เขาก็เดินออกไปเดินไปที่ห้องฉุกเฉินค่ะ
แล้วพวกหนูก็รอใบใบที่ทำบัตรห้องเบอร์หนึ่งค่ะ
พอได้หนูก็ถ่ายวีดีโอก็เลยไปห้องฉุกเฉินค่ะ
ไปพูดก็หมอก็ออกมาเขาก็ถามว่า อ่าคนไข้คนไหน
หนูก็เลยบอกว่าอ่าคุกไข้อยู่ข้างหลังค่ะ
แล้วเขาบอกว่าคนไข้เป็นยังไง

เขาก็หมอผู้ชายคนนั้นก็ไล่กลับเลย
แต่อันนี้ยังไม่ให้ฉีดยาให้ไล่กลับอย่างเดียวอย่างนี้

เป็นหมอต้องดูแลผู้คนป่วย
ค่ะ ถ้าไม่มีไม่มีถ้าไม่อยากดูแลก็ไม่ต้องเป็นหมอค่อยคิดไปอย่างนี้นะคะ ตายเจ็บอก
อยากให้ฟังประโยคสั้นประโยคตอนท้ายที่ผู้หญิงคนนี้พูด
คุณพูดว่าหมอต้องดูแลคนป่วยสิคะ
ถ้าไม่อยากดูแลก็ไม่ต้องเป็นหมอ

นางสาวจันทราแสงจันทร์อายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
เป็นชาวบ้านหนองแข็มตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาว
ซึ่งบ้านเธออยู่บนดอยและเธอต้องลงมาที่โรงพยาบาลนี้
ซึ่งจริงในคลิปเธอก็พูดถึงชื่อโรงพยาบาล

เธอพานางอาเลมะแสงจันทร์อายุห้าสิบเก้าปีแม่ของเธอนั้น
มาโรงพยาบาลแล้วก็เจอแบบนี้แหละครับ
ล่าสุดวันนี้นะคุณผู้ชม
เราได้คุยกับทางญาติของนางสาวจันทรา
เพื่อที่จะถามว่าอาการแม่ของเธอเป็นยังไงคุณ
อยากเห็นอาการของแม่อาเลมะไหม
ว่าอาการแม่อาเลมะวันนี้เป็นยังไง
เพราะว่ามีการถ่ายคลิปอาการของคุณแม่มาให้ดู
แม่นั้นนอนห่มผ้าอาการไม่ดีเลยคุณ
ญาติญาติเช็ดตัวให้แล้วก็คุณแม่หายใจไม่ออกไม่มีแรง
ลักษณะเพ้อแล้วด้วยฮะให้ดูคลิปนี้แล้วกันนะครับ
อะไรก็มา อืม อืม เยี่ยมเลยมา อืม อืมอืม
นี่คุณดูสิอาการแบบนี้เรียกไม่ฉุกเฉินเหรอ?

คุณยายเจ็บป่วยขนาดนี้แล้วนะไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะ

หลายคนบอกว่าอยากให้หมอไปพิจารณาใหม่ซะ
นี่ครับหลังจากที่เธอพาแม่เดินทางกลับมาจากโรงพยาบาล
ที่ถูกคุณหมอไล่ตะเพิดออกมาแล้วนะ
ก็พาแม่กลับมาที่บ้านนอนสมจนถึงตอนเช้านะครับ
เลยตัดสินใจพาแม่เธอลงดอยไปหาหมอที่คลินิก
ในอำเภอเชียงดาวอีกครั้งหนึ่ง
ทราบสาเหตุว่าแม่เธอป่วยเป็นโรคลำไส้อักเสบ
ซึ่งตอนนี้นะฮะหมอที่คลินิกจัดยาให้แม่
แม่ก็นอนพักผ่อนและอาการดีขึ้นบ้างแล้วนะครับ
บอกว่าที่เธอลงคลิปไปนั้นในโลกโซเชียล

ไม่ต้องการให้หมอไปทำกิริยาแบบนี้กับใครอีก
และไม่ต้องการให้คนป่วยถูกหมอปฏิเสธการรักษา

ล่าสุดเช้าวันนี้ทางทีมข่าวได้โทรหา
แพทย์หญิงกฎชพรอินทวงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่เกิดเหตุ
คือโรงพยาบาลเชียงดาวครับ

โดยผอโรงพยาบาลบอกว่ายังไม่เห็นคลิปที่เกิดขึ้น
เนื่องจากหมอมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลสนามเชียงใหม่
อย่างไรก็ตามจะขอตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อน
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร

จะให้ทางสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้แถลงชี้แจง

นี่ไม่รู้ว่าหมอผู้ชายคนนี้เห็นคลิปหรือยังนะ

เออนะครับแล้วคงต้องถูกเรียกตรวจสอบละคุณ
ประโยคที่พูดแล้วมันโดนใจคุณ
ไข้โดนแบบเจ็บเลยนะเจ็บถึงสวงเลยคุณ

อาการแม่คุณป่วยมาแบบนี้มันไม่ด่วน
แล้วก็ไล่ตะเพิดกลับบ้านนะครับ
แล้วบอกว่าเกือบตายใกล้ตายถือว่าเป็นเคสฉุกเฉิน
ค่อยมาใหม่ ญาติผู้ป่วยถามต้องเกือบตายเลยเหรอคะ ค่ะ เออ คุณ
ดิฉันว่าเดี๋ยวต้องฟังนะเดี๋ยวอยากให้ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจง

นี่ตอนนี้คอมเมนต์แตกมากนะบอกคุณผู้ชมก่อน
เพราะว่าดิฉันเข้าไปดูในคนคุณผู้ชมที่คอมเมนต์มา
อยากดูหน้าหมอแล้วก็ตั้งคำถามเยอะเลย

ถ้าเกิดว่าญาติคนนั้นเป็นญาติหมอบ้าง

แล้วถ้าหมอไล่คนไข้ได้ใครจะไล่หมอได้ล่ะ

ถ้าคุณผู้ชมอยากดูคลิปเต็มนะคุณฮะ
คือโซเชียลของไทยรัฐตัดคลิปเต็มหกนาที
ลงไว้คุณไปดูเลยหกนาทียี่สิบกว่าวินาที
เป็นคลิปที่ผมนั่งดูนะคุณแล้วผมโอ้โหโมโหของขึ้นเลย
เอางี้เอางี้ต้องฟังฟังทางโรงพยาบาลเขาว่าไงด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้พื้นที่ที่โรงพยาบาล
รวมถึงหมอในคลิปนี้ออกมาชี้แจงด้วยแล้วกันนะคะ

ครับโอ้นะนี่เวลาชี้ชี้นะชี้ที่เขียนว่าห้องฉุกเฉิน
ถามคนไข้อ่านออกไหมอ่านออกไหม
คนไข้เป็นคนไทยบอกอ่านออก